ข่าวนี้ก็ต้องคลี่คลายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจู่ๆเขามานั่งอยู่ตรงแคร่บ้านญาติ
กินเหล้าอยู่ แล้วกินอยู่คนเดียวหลังจากนั้นปั้งอ่าฮะ
พอไปดูอีกทีนึง เขาตายโดนยิงอะค่ะทีนี้ต้องไปหานะว่าคนที่มาก่อเหตุคือใคร ครับ
ทั้งทั้งที่ผู้ตายเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียว เหตุการณ์มันเกิดช่วงเย็นเมื่อวานค่ะครับ
ตำรวจสภท่าฉางเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนยิงเอ่อคนถูกยิงเสียชีวิตนะคะที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทีนี้พอนำกำลังเข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุมันมืดนะคุณผู้ชมไม่มีไฟส่องสว่างอะไร
บ้านแถวนั้นก็ปลูกห่างๆกันมีอยู่แค่ไม่กี่หลังแต่บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
ไปดูตรงแคร่ไม้ เจอศพของนายตา นายสราวุธกู้เมืองอายุ สี่สิบสี่ ปีเขาเป็นผู้รับเหมา
นอนหงายเสียชีวิตอยู่บนแคร่ค่ะแล้วไปดูแผลมีแผลถูกยิงอยู่ที่หัวนะคะ
เลือดเนี่ยไหลนองแคร่ไม้ไผ่ที่บริเวณพื้นดินข้างแคร่เนี่ยก็มีเลือดอยู่
แล้วก็เจอเป็นเหมือนกับแผงฟันปลอมตกอยู่ด้วย
เจอกระสุนปืนเป็นกระสุนปืนลูกซองขนาดสิบสองเกตเบอร์เก้าหล่นอยู่นัดหนึ่งอะนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานอันนี้เป็นกระสุนปืนที่หล่นอยู่นะคะ
ทีนี้ ไปถามญาติของคนตายหน่อยญาติของคนตาย
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะนางเขียวรักบางแหลมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ตัวเธออยู่บนบ้านกำลังดูแลพ่อสามีแล้วก็ดูแลสามีที่ป่วย
ได้ยินเสียงเป็นเสียงปืนปั้งมันดังขึ้นมาแบบนี้
ตัวของนางเขียวเนี่ยก็โผล่ออกมาดูเอ้าในตานายสราวุธเนี่ยโดนยิงตายแล้ว
ก่อนหน้านี้นายสารวุฒินั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวที่แคร่ตรงนี้แหละ
ก็เลยถามไงป้าเขียวป้าเขียวป้าได้ยินไหมอะ
เสียงคนคุยกันเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่มาหาป้าเขียวบอกว่าไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงคุยไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกับใครเลย
มีแค่เสียงปั้งของปืนนั่นแหละที่ได้ยินค่ะ เราไปถามภรรยาของในตาผู้ตายเนี่ยนะคะ
ภรรยาเนี่ยชื่อว่าคุณป้าบุญช่วย ป้าบอกแบบนี้สามีป้าเนี่ยหยุดงาน
ก็ไปนั่งที่ตรงข้างบ้านพี่ชายแล้วก็พี่สะพ้าย
ไปนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่สายแล้วหลังจากนั้นก็กลับมามากินข้าวเที่ยง
กลับไปใหม่ตอนเย็นตอนเย็นน่ะสามีก็ไปดื่มเหล้าอยู่คนเดียว
แล้วที่ผ่านมานะสามีป้าน่ะไม่ได้เคยมีปากเสียงไม่ได้เคยทะเลาะกับใคร
เราก็ถามไงมีปัญหากับบ้านใกล้ๆหรือเปล่า
ป้าบอกไม่มีบ้านใกล้เนี่ยก็เป็นญาติญาติกันหมดแหละ
ไม่รู้เลยว่าใครมายิงสามีนะคะ
เสียงปืนไหม ได้ยินเสียงปืนกี่นัดอะคะ นัดเดียว ปกติแล้วสามีเป็นคนแบบไหนอะคะคือแบบมีเคยมีปัญหามีเรื่อง ได้ยิน ได้ยินนัดเดียว ค่ะ ไม่ไม่เคยมีปัญหาได้สักเคย คือว่าเขาเป็นคนดีอะ ในนี่เขารักกันทุกคนเลย มันเป็นคนดีมันทำแต่งาน หนังอยู่ตรงนี้เลยก็มาหนังอยู่ประจำเลย
นั่งประจำ แล้ว ตอนที่เกิดเหตุได้ยินเสียงรถเสียงคนเดินไหม
ไม่ได้ยินเสียงเลยรถก็ไม่ได้ยินคุณก็ไม่ได้ยิน
ได้ยินแต่เสียงปืนดังป้อง
ป้งได้ยินแค่นั้นจริงค่ะ
คนก็ไม่ได้ยินทะเลาะก็ไม่ได้ยินรถก็ไม่ได้ยิน
ทีนี้ตำรวจชุดสืบเนี่ยนะคะของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยรวมถึงชุดสืบของสภท่าฉาง
ก็มีการให้พยานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำ

แล้วต้องไปดูซิว่าเอ๊ะแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดอะไรที่พอ จะเป็นหลักฐานได้บ้างหรือเปล่านะคะครับ